ผู้ใหญ่บ้านใช้ปืนยิงใส่คนร้ายผู้ใหญ่บอกว่ามาขโมยไก่
นี่ยิงตายคาที่เลยนะฮะแต่ผู้ใหญ่บอกว่าต้องป้องกันตัวด้วย
คนร้ายเนี่ยใช้มีดฟันก็เลยต้องยิงสวนไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นะครับท้องที่สพบางกล่ำ
ที่จังหวัดสงขลานะฮะ ได้รับแจ้งเหตุยิงกันตายอ๋อเป็นผู้ใหญ่พัทธลุง
แต่ว่าท้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่สงขลานะครับที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพนายนพก้าวสุวรรณชาตรี
อายุสามสิบหกปี นะเสียชีวิตอยู่ที่หน้าเพิงพักข้างคอกวัวของชาวบ้านนะฮะ
มีมีดพระตกอยู่เล่มหนึ่งด้วยนะครับที่ข้างข้างตัวของเขา ส่วนสภาพศพเนี่ย
นายนพก้าวถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเนี่ยเข้าไปที่หน้าอกสามนัดด้วยกันนะครับ
คนยิงนี่คือนายวิโรธหลีหมานเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนบ้านหาน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะครับแล้วก็ปืนด้วยนะฮะที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีตรวจสอบหลักฐานต่างอะไรพวกนี้นะครับ
จากการสอบสวนเนี่ย ทำให้ทราบว่าญาติของนายวิโรธ บอกกับนายวิโรธว่า
มีโจรมาขโมยไก่ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่เอาไว้ให้มาช่วยจับให้หน่อย
พอมาถึงเนี่ยก็เจอนายนพก้าวนะครับ ตอนที่จะเข้าไปจับตัวนายนพก้าว
ยกมีดพระขึ้นมาเงื้อจะฟันนายวิโรธนายวิโรธบอกว่าก็เลยยิงสวนไปนัดหนึ่ง
แต่นายนพก้าวก็ยังจะเข้ามาฟันอีกมาสู้อีกก็เลยยิงซ้ำไปอีกสองนัด
โอ้โหแล้วกระสุนเข้าหน้าอกทั้งนั้นเลย นายนพก้าวก็เลยล้มลงเสียชีวิตอยู่ตรงที่เกิดเหตุนะครับ
มีอดีตภรรยาของผู้ตายเขาบอกเขาเลิกกันไปได้สองปีแล้ว
คือปกติเนี่ยแม้จะเลิกกันแล้วก็ยังแวะเวียนไปเยี่ยมลูกกันอยู่
พอรู้ข่าวว่าอดีตสามีเนี่ยเสียชีวิตเขาก็มาที่ที่เกิดเหตุ
คือเธอบอกว่านายนพก้าวอดีตสามีเนี่ยมีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อย
แล้วก็เสพยาเสพติดด้วย ตอนนี้ตำรวจได้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน

ใจคอเขาเป็นไงอะ ก็หลังจากเลิกเลิกจากหนูก็หนูก็ไม่รู้ยังไง ก็แต่ว่าก่อนหน้านี้แกนิสัยดีแต่ว่าหลังจากนั้นหนูก็ไม่รู้ อ๋อ อ๋อหลังจากเลิกกันก็ไม่รู้ว่านิสัย

เข้ามาหาลูกเราบ่อยไหมครับ บ่อยค่ะก่อนหน้านี้ เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
อะพี่ เกือบเดือนแล้วค่ะ เขามีนิสัย ลักเล็กขโมยน้อยอะไรด้วยไหม มีด้วยใช่ไหมมีด้วย หลังจาก

ค่ะ
ภูมิกับการสพบังกล่ำนะครับพันธมตเอกพงพสิทธิ์ทองด้วงบอกว่า
คดีนี้เดี๋ยวก็จะต้องไปสอบสวนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ
ในส่วนของผู้ตายเขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้ก็ต้องไปสอบสวนอย่างละเอียดนะครับ
เรื่องต้นแจ้งข้อหากับนายวิโรธผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อน
ก็คือฆ่าคนตายแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนด้วย
เดี๋ยวก็ต้องไปสอบพยานแวดล้อมว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นจริงไหม
เป็นการป้องกันตัวจริงหรือเปล่า
หรือถ้าป้องกันตัวเนี่ยป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไร